คุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกับหนุ่มโรงงานคนหนึ่ง
เห็นสภาพรถแล้วคิดได้เลยว่าไม่น่ารอด
แต่รอดครับเขาบอกว่าเขามีผ้ายันศักดิ์สิทธิ์ที่แม่เขาให้เอาไว้คุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญเนี่ยพอรถชนเสร็จปุ๊บ
ชาวบ้านบอกว่า เฮ้ยทะเบียนอะไรอะ เฮ้ยทำไมรอดมาได้อะคือ รถติดไฟแดงแล้วรถ เทรลเลอร์
ขอเลขหน่อยนะฮะ คุณดูสภาพรถดิ เห็นอย่างนี้แล้วคิดว่าคนขับจะรอดไหม มันไม่เอาวันเกิดแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ให้ผ้ายันมานะ ว้าย ยับเยินอะ
ยับเยินจนไม่เหลือสภาพของความเป็นรถเก่งเลย
โดนรถเทรลเลอร์มาพุ่งชนแบบนี้ค่ะ อัดแบบเนี้ยมัน
สภาพแบบโอ้โหไม่เหลือชิ้นดีครับดูเนี่ยฮะดูนะเนี่ยโครมลากไปทั้งหมด
แปด คันนะ ชนไป แปด คัน แต่ว่ารถของนายอนุชาติ วิทยาอภินันท์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ย้ำว่าอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับนะฮะถูกรถบรรทุกคันนี้นะ
ชนอย่างจังแล้วก็บี้อยู่อย่างนี้ฮะตัวคุณอภิชาติรอดตายอย่างปฏิหาร
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคุณอภิชาคุณคุณอนุชา อนุชาติอนุชาติรอดตายอย่างปาฏิหาริย์
บาดเจ็บเล็กน้อยมึนมึนงงงเล็กน้อยนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เจ็ด สิงหาคมบนถนนสายเลี่ยงแหลมฉบังก่อนถึงมอเตอร์เวย์หรือว่าทาง
หมายเลขเจ็ดนะฮะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพที่แหลมชะบัง
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีสาเหตุเพราะว่าคนขับรถบรรทุก
บอกว่าเขาเบรกแตกเบรกไม่ได้ก็พุ่งชนกว่าไปแปดคันนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุชาวเน็ตก็โอ้โหแปลกใจมากทำไมรถเก่งคันนี้
ชนขนาดนี้แต่คนขับอนุชาติรอดมาได้บางคนก็เอ๊ะความศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
เพราะว่าอนุชาติบอกว่าเขามีผ้ายันพกติดตัวเอาไว้ป้องกันภัยนะฮะ
ชาวเน็ตก็บอกว่าไหนดูทะเบียนซิ มันเห็นสภาพไหมคุณ
มันไม่เห็น มันไม่เห็นสภาพแล้วแต่ว่าดิฉันแอบไปถามผู้สื่อข่าวมา
เอ็ด ปี ห้าแปด เออเอ๊ะรอบที่แล้วออกห้าแปด เอออันนี้แปด
ทีมข่าวก็ไปถามคนเจ็บหน่อยซิคุณอนุชาติ
ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่านี่นะเขาขับรถมา
เห็นตอนนั้นรถติดก็จอดอยู่ตามคันอื่นตามปกติแล้วครับ
จากนั้นได้ยินเสียงมาด้านหลังของรถหลายครั้ง
รู้สึกอีกทีหนึ่งคือตัวเองเหมือนถูกโยนลอยไปอะไรบางอย่าง

อ๋อคือเหมือนปลิวไปเหมือนปลิวไปปลิวมาคือแบบจำภาพไม่ได้เลยอะ
รู้สึกตัวอีกทีคือหัวแตกแล้วตัวก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ออกมาจากรถแล้วหันไปดูโอ้โห
รถตัวเองทำไมมันพังได้ขนาดนี้แล้วทำไมตัวเองรอดมาได้
เชื่อว่าน่าจะเป็นบุญที่เคยทำรวมทั้งมีผ้ายันของวัดมงคลสวัสดิ
หรือว่าวัดเมาส์สุขาที่ชนบุรีแม่เขาเคยให้มาตอนอายุ
เก้า อันนี้ยันนี้ยันนี้ยันนี้ แล้วบอกว่ายันนี้แหละช่วยปกป้องเขา
ให้รอดพ้นจากภัยทั้งหมดทั้งมวลนะครับ

ชนเข้าด้านหลังเลยครับ ด้านหลังรถผมเลยนี่นะครับเต็มเต็มเลย
กิ้งกิ้งอยู่รถแล้วก็พอพอหยุดปุ๊บก็ตะเกียกตะกายออก
มันห้ามิลเองเล็กนิดเดียวครับนิดเดียวห้ามิลแล้วก็มีเลือดออกนิดหน่อย
แม่ผมให้พยันไว้นานแล้ว
แต่ผมก็เก็บไว้ในกระเป๋าเนี่ยสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่แม่ให้มาเลย
อยากจะฝากบอกทุกคนครับใช้รถโปรดระมัดระวังด้วย

เราอาจไม่โชคดีอย่างนี้ก็ได้นะครับผม
โอ้โหคุณอนุชาติหัวแตกห้ามิลคือครึ่งเซนน่ะ น้อยมาก
แล้วดูสภาพรถที่อยู่ด้านหลังคือไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็เอาว่ารถรับไปหมดแล้วไง
เออแต่ว่าทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องคดีความเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ย
คือมันมีรถแปดคันที่ถูกรถเทรลเลอร์คันนี้ชน
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปถามตำรวจค่ะตำรวจภูทรเขาเขียว
บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอุบัติเหตุ
เทรลเลอร์เนี่ยเบรกแตกแล้วก็ไปชนรถทั้งหมด
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมาก
แต่ก็ต้องชดใช้ให้กับรถทั้ง แปด คัน ที่ได้รับความเสียหายตามกฎหมายนะคะ
ส่วนคนขับรถเทรลเลอร์ตำรวจก็แจ้งข้อหา
คนขับคือข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แล้วก็มีโทษปรับนะคะแหมแต่โทษปรับนี่ หนึ่งพัน บาท

อันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีใช่ไหม
ถ้าใครจะไปตามซื้อเลขที่ชนบุรีเมื่อสักครู่คุณผู้ชมไลน์มาหน้าจอบอก

เลขเน่าอย่างนี้ แทนจะสองสองนะฮะ